มาดูกันค่ะคุณผู้ชมสามกับเป็นสิบ
มาถึงข้างหน้าสถาบันเลยนะ
แล้วเจ้าถิ่นอยู่เป็นสิบค่ะ
อาวุธหนักไม่ได้มีปืนมีดไม่ได้มีระเบิดอะไรเลยนะ

อย่าออกไปอย่าออกไปนี่ขนาดดูอยู่ข้างในคุณผู้ชมข้างนอกนะอีรุงตุงนังกันอยู่
นี่หน้าร้านชาบูค่ะโอ๊ยเตรียมรอรับลูกค้า
แต่เห็นแบบนี้ปั๊บลูกค้าที่ไหนจะกล้าเข้ามาละเนี่ย
อยู่ตรงหน้าวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซานะคะที่ถนนมหาจักรพรรดิ
อยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซาเย็นเมื่อวานเนี้ย

ว่านักเรียนช่างวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซาเป็นสิบอะ
ชกต่อยอีกฝั่งนึงเข้ามากันสามคนค่ะ
อีกฝั่งนึงเนี่ยนะคือวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนไทยบ้านโพค่ะ
ที่ใส่หมวกกันน็อกอยู่น่ะโอ้ยมารุมกันอยู่
ก็กลายเป็นว่ามีอาวุธจะเรียกอาวุธได้ไหม
ก้อนหินอิดบล็อกเอามาทุ่มใส่เอามาเครื่องใส่มาปลาใส่เนี่ยค่ะ
เกือบแล้วถ้ามันเพล้งมากระจกหน้าร้านชาบูคือแตกนะคะ
ผู้จัดการร้านหอมชาบูบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านตรงนี้นะ
ตีกันทุกวันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงค่ะแล้วอยากให้เจ้าหน้าที่มากวดขันหน่อย
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้ก่อนเบรกดิฉันถามว่าอะไรแข็งสุด
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงค่ะ

หัวแตกเพื่อนต้องพาส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ทีนี้ค่ะก็พาเพื่อน

ฝั่งคนที่เป็นคนก่อเหตุก็พากันมา
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเหมือนกันค่ะ

ตีกันหน้าสถาบันแล้วมาถึงโรงพยาบาลจะตีกันอีกไหมเนี่ย
รีบบอกตำรวจเลยให้ตำรวจมาคุมสถานการณ์

ฝ่ายปกครองของวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซา
ก็ตรึงกำลังมากันเป็นสิบเหมือนกันค่ะ

ก่อนที่จะไล่ตีกันหน้าวิทยาลัยเนี่ยนะ

ทำร้ายมาก่อนแล้วตรงขนส่งไม่มีคนเห็น
พอแจ้งตำรวจปั๊บสองฝ่ายแยกย้ายกันไป
อันนี้แหละคุณผู้ชมที่มันเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาคต่อค่ะ

กลุ่มเด็กช่างบ้านโพสามคน
ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคอีกรอบนึง
พอมาถึงเนี่ยเจอเด็กกำลังนั่งรอแม่อยู่ริมถนนใช่ไหม
ฝั่งเด็กช่างบ้านโพเข้าไปทำร้ายเลย

แล้วฝั่งที่มาน้อยกว่าฝั่งเยือน
ฝั่งเยือนฝั่งเยือนเขาทำยังไงเขาก็หยิบอะไรเท่าที่หยิบได้
ลองฟังเด็กที่เขาอยู่ในเหตุการณ์หน่อยละกันค่ะ

ที่เทคนิคฉะเชิงเซาเทคโนฉะเชิงเซาเขาก็มีไหว้ครูกันวันนี้
รถตำรวจต้องมาจอดข้างหน้าสถาบันแล้วต้องตรึงกำลังแล้ว
ต้องไปต้องไปเพราะเขาตีกันเมื่อวาน

วันนี้วันไหว้ครูเพราะกลัวว่าเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะมาแก้แค้นหรือเปล่า

แล้ววันไหว้ครูตำรวจก็ต้องไปครับเอารถไปจอดเอากำลังไปดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัย
เพราะว่าจัดพร้อมกันทั้งวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซาแล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีฉะเชิงเซานะครับ
คนที่นำกำลังไปมีการสั่งการไปคือท่านพันธุ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรักท่านภูมิกับสพเมืองฉะเชิงเทรา
ก็สั่งการให้ตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบไปตรึงกำลังบริเวณหน้าวิทยาลัยทั้งสองแห่งเลยครับ
แล้วก็ให้ชุดปฏิบัติการพิเศษส่วนที่กำลังกันร่วมกันกับตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซา
ต่างด้วยนะฮะวางกำลังดูแลตามจุดต่างตามตรอกซอกซอยสถานีขนส่งเอ่ย
นี่สะพานลงสะพานลอยก็ไม่เว้น นะสถานีรถไฟตลาดแหล่งชุมชน ใช่ คือต้องไปหมดละค่ะ
แล้วแล้วคุณเขาต้องเตรียมด้วย นะเกิด สมมตินะมันเกิดเหตุ ร้ายขึ้นมา จริงๆอ่า จะหนี ใช่ไหม เขาต้องไปตรึง กำลัง นะ ใช่ จากการ สังเกตตามจารีตประเพณีนะคะ ดิฉันเลือกของพรรคก้าว ไกลคือส่วนหนึ่ง นะคะ นั่นคือเสื้อ แดง ทีม นะคะเลขบัตร เตรียมรถ
ต้องมีเรื่องของการตรวจค้นเนี่ยอันนี้คือตรวจนี่คือตรวจอาวุธเดี๋ยวจะเอ๊ะนัดหมายกันมาหรือเปล่าจะไปแก้แค้นกันไหมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นในวันไหว้ครู
แล้วก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วไปสกัดจับแล้วก็ไประงับเหตุต่างๆกันด้วยพร้อมทั้งมีการวางแนวในการปิดเส้นทางการหลบหนีต่างๆด้วย แล้วก็เตือนเตือนน้องๆกลุ่มเด็กนักเรียนช่างเนี่ยอย่าคิดจะมาก่อเหตุเพราะตำรวจเอาจริง อ่า ฟังหน่อย ใช่ ฟังผู้กำกับหน่อยไหม คะ
ส่วนที่ปรับพฤติกรรมเนี่ยก็ร่วมกับอาจารย์นะครับ
ในการที่จะแบบปรับทัศนคติน้อง แก้ไขบูรณาการในภาพรวมนะครับ And its members in Thailand. คือ

เรื่องของการปรับทัศนคติของเด็กนักเรียนช่าง
คือเรียนคนละที่กันก็ใช่ว่าจะเป็นศัตรูกันเนอะ
ไม่ต้องตีกันดีกว่านะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
นักเรียนช่างทั้งหมดที่ก่อเหตุตำรวจแจ้งความแล้ว
นะฮะในข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายแต่ว่ามีบางคนยังเป็นเยาวชน
ก็ถูกส่งตัวไปที่ศาลเยาวชนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ